หลังจากมีข่าวที่ถูกวิภาควิจารณ์อย่างหนัก
กรณีที่คณะสงฆ์นะครับซึ่งในนั้นเนี่ยมีพระระดับเจ้าอาวาสอยู่หลายรูป
ได้ร่วมกันฉันหมูกระทะแล้วก็มีเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ด้วย
ความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็คือมีข่าวว่า ท่านจะไม่ลาสิกขา
จะมีการส่งฟ้องกันทั้งผ้าเหลืองแบบนี้เลย
แต่ล่าสุดนะครับก็ทั้งหมดนะฮะท่านได้ลาศิกขาแล้วนะครับแบบเงียบๆเมื่อคืนที่ผ่านมาฮะ
ความคืบหน้าการจับกลุ่มและดำเนินคดีเจ้าอาวาสและพระลูกวัด
รวมทั้งหมดเจ็ดรูปที่ร่วมกันฉันหมูกระทะ
แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลมีเบียร์แล้วก็มีไวน์นะฮะ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในกุฏิวัดปันเสาตะบนศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่
เมื่อกลางดึกวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีคารวาสมาร่วมรับประทานด้วยอีกหนึ่งคน
โดยกลุ่มพระสงฆ์นะครับทั้งหมดตอนแรกเนี่ยไม่ยอมลาศิกขาครับ
ทำให้ตำรวจต้องส่งฟ้องศาลแขวงเชียงใหม่ทั้งผ้าเหลือง
ที่สารจะสั่งลงโทษจำคุกคนละสิบห้าวันและปรับคนละหนึ่งหมื่นบาท
แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปีครับ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาพระสงฆ์ทั้งเจ็ดรูปท่านยอมลาสิกขาแล้วนะครับโดยพระที่ร่วมฉันหมูกระทะทั้งหมด
พระครูประหลัดสุรเดชสายแผ่เยืองเจ้าวาดวัดยางกวง
พุทธกร นะครับ วิมุติยานกุล
พระพานุกรคำป๊อกเจ้าอาวาสวัดปันเสาและอีกสามรูปเป็นพระลูกวัด
คือพระใบดีกา ยนนน ปัญญาปโต ยานนประทุม พระทักษิณศรีธิ
และพระสหการสมศักดิ์พระลูกวัดอุปคุตซึ่งทั้งหมดได้ลาสิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีมข่าวสอบถามไปที่พระราชรัฐมุนีนะฮะ
ท่านเจ้าคณะเมืองเชียงใหม่นะครับบอกว่าพระสงฆ์ทั้งเจ็ดรูปนะครับ
สมัครใจลาศิกขาด้วยตัวเองแล้วโดยทยอยเข้าลาศิกขากับพระครูสถาพร
ธรรมประโชธเจ้าคณะตำบลช้างคลานเขตหนึ่งที่วัดอุปคุตตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่
ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมาและได้ทำหนังสือแจ้งลาสิกขาสละสมณเพศ
ให้กับพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้ทราบแล้ว
พระราชรัฐมุนีนะฮะท่านระบุบอกว่าการลาสิกขาของพระทั้งหมดเป็นไปด้วยความสมัครใจ
ไม่ได้มีการบังคับไม่ได้มีการกดดันนอกจากนี้ถือว่ายุติลงทั้งหมด
เพราะถือว่าขาดจากความเป็นพระแล้วและได้ให้เจ้าคณะตำบลช้างคลานเขตหนึ่ง
แต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่เข้าไปรับตำแหน่งแทนแล้วครับ
คือเราจะปุ๊บปั๊บมันก็ไม่ได้ก็ต้องให้เขาสมัครใจแล้ว
พระราชรัฐมุนีนะฮะยังระบุด้วยว่าการดำเนินคดีเป็นเรื่องของตำรวจ
จะดำเนินการไปตามขั้นตอนครับแต่ทางสงฆ์หลังจากนี้
จะมีการประชุมเพื่อกำชับพระในปกครอง
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีก
เพราะถือเป็นพฤติกรรมที่สร้างความมัวหมองให้กับพระพุทธศาสนาครับ ค่ะ
ก็ว่ากันไปด้วยเรื่องของทางโลกต่อไปนะคะ